ขยันปล่อยความฮาวันละดอกสองดอกแต่ละคลิปบอกเลยขำกันเอวยอกไม่ไหว
ก็คู่รักสุดติ้นไทม์โฟนี่ยังไงล่ะคะ ล่าสุดมาพร้อมกับคอนเทนต์เต้าความรัก
ตะมุตะมิ feel หมั่นเขี้ยวแฟน แกล้งๆเดินชนนิดอะสะกิดหน่อย
ก็แหมแฟนเราน่ารักอะเนอะ
หวานกรุบไม่ทันไรก็ใส่กันยับตีกันตุบตับตุบตับขนาดเนี้ย
นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่ารักคือการทุ่มเท ก็เททิ้งเจอพร้อมทำแผนได้เลยอะจ้ะพี่จ๋า
งานนี้ใครไหวไปก่อนเลยนี่แหละนะ
รักดอกจึงหยอกเล่นใช่ไหมคะถามไทย

เขาหยอกหยอก ไม่ไม่ขนาดนี้ มากไปมากไป เวลาคุณอยู่กับแฟนคุณหยอกกันเลือดออกอย่างนี้ไหม เออเอางี้